ดดำน้ำที่ใกล้กรุงเทพที่สุดแล้วก็หน้าดำที่สุด
น่าจะเป็นสมสารไหม น้ำใสเออนะครับ ใช่ สวย
นี่ใครจะไปเที่ยวตอนนี้มีจุดท่องเที่ยวเพิ่มนะ
คือน้ำมันลงน้ำมันลงเสร็จปั๊บ
เรือประมงที่เขาทิ้งเอาไว้เป็นปากการังเทียม
มันโผล่ มันโผล่ขึ้นมานี่ นะครับ
ก็ไปดำน้ำแถวนั้นด้วย แล้วดูสีน้ำสิ
โอ้โหใสจริงผมไปผมก็ชอบ
สมสารเนี่ย ครับสีมรกตมาก
นี่เป็นเรือประมงคุณผู้ชมเป็นเรือประมงขนาดใหญ่เลยนะ
มันโผล่ขึ้นมาที่อ่าวสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
น้ำมันลงนะครับน้ำลงเสร็จป
แล้วระยะทางนะครับโอ้โหเขาบอกเป็นร้อยเมตรเลยนะ
เป็นหลายร้อยเมตรเลยเหตุเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาบอกว่าโอ้โหเห็นหมดเลยนะอะไรที่อยู่ใต้ผืนทรายในท้องทะเล
เห็นชัดเป๊ะเลย คือจุดนี้เป็นจุดชมวิวอยู่หน้าหาดสีทองครับ
ห่างจากชายฝั่งไปประมาณสามร้อยเมตร ครับ
พอเกิดปรากฏการณ์น้ำลงปั๊บก็ทำให้เห็นสุสานเรือหลายลำ
อยู่บนผืนทรายนี่แหละฮะหลังจากจมอยู่ใต้ทะเลมาเป็นเวลานานครับ
ที่ผ่านมานะครับสุสานเรือเหล่านี้เป็นบ้านของปลานะครับ
เป็นปากการังเทียมเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลต่างๆนะครับ
ช่วงน้ำลดเนี่ยสุสานเรือมันก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น
กลายเป็นจุดถ่ายรูปโอ้นี่ไปบินโดรนมาสวยจริงนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าปกติจะเห็นแค่เสากระโดงเรือมันโผล่แค่นั้นแหละ
นะครับแต่เนื่องช่วงเนื่องจากช่วงนี้น้ำทะเลมันลดระดับลงไปมากครับ
คุณผู้ชมทำให้ซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลเนี่ยมันโผล่ขึ้นมานะครับ
เห็นเกือบทั้งลำคือกองทัพเรือเขาเอาซากเรือประมงที่จมพวกนี้นะครับ
คือใช้การไม่ได้แล้วนะครับมาทิ้ง แต่ไม่ได้ทิ้งแบบทิ้งให้สกปรก อืม
ครับ คือทิ้งให้เป็นปะการังเทียมเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล
อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมครับ
การปรากฏของสุสานเรือประมงครั้งนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
นะครับและชาวบ้านไปอย่างมากก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ
แต่เห็นแบบนี้อย่าปีนขึ้นไปนะคุณผู้ชมมันผูแล้วนะ